คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของธนาคารกรุงไทย
สนองนโยบายรัฐบาลสู่การก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด

ซึ่งเป็นรถสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยว
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับที่ตอนนี้
ใครมาใช้บริการก็จ่ายเงินได้ง่ายโดยสแกนนิดเดียว

ทันสมัยมากติดตามได้จากรายงานฮะ
นายสมศักดิ์เจริญภัยทูลนายอำเภอพระนครศรีอยุธยา
พร้อมด้วยนายปิติธนวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ

ตุงกรุงไทยออกให้บริการประชาชน
เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล
ในการก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
รถตุ๊กหัวกบกว่า สองร้อย คัน
สัญลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และประชาชน ในการจ่ายค่าโดยสารโดยการสแกนง่ายๆ ไม่ต้องพกเงินสด สามารถนั่งรถเที่ยวได้รอบเมืองพระนครศรีอยุธยา
ขณะเดียวกันเจ้าของรถก็ไม่ต้องเตรียมเงินทอน

งานนี้วินวินทุกฝ่ายค่ะ
เป๋าตุงกระเป๋าตังค์ สะดวกยังไง
สะดวกก็คือคนจ่ายไม่ต้องพกเงินสดนะครับ

ไม่ต้องทอนเงินสดไม่ต้องเก็บเงินสดนะครับ

ความปลอดภัยความสะดวกสบายนะครับ

มีความปลอดภัยไม่ต้องจัดเก็บนะครับ
ตรงนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ
ก็ทำให้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นการ
สนองนโยบาย Thailand
สี่จุดศูนย์ นั่งรถท่องเที่ยวไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคล

บรรยากาศเป็นแบบบ้านไทยโบราณหลากหลายมุมชิค
หรือจะพายเรือเล่นในสระบัวสบาย
ไปจนถึงดื่มชากาแฟชิมเค้กชิว

เมื่อถึงเวลาชำระเงินก็แสนสะดวก

ก็สะดวกนะคะเวลาซื้อของเนี่ย

กังวลว่าแม่ค้าจะมีเงินทอนเราหรือเปล่า
เราก็สามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายใจค่ะ
การท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้
จากจะได้ดื่มดำกับวัฒนธรรมไทย
ยังได้สัมผัสประสบการณ์การชำระเงิน

ไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กแหล่งท่องเที่ยว
ร้านอาหารร้านกาแฟและเบเกอรี่

กินเที่ยวได้ไม่สะดุดทุกการจับจ่ายค่ะ